ทีนี้มาดูเรื่องเกี่ยวกับสภาพอากาศกันหน่อยค่ะครับ
ก็ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะภาคอีสานของเรา
ผู้ว่าราชการจังหวัดกาลสินก็สั่งเตรียมแล้ว
ให้เตรียมรับมือน้ำท่วม
เตือนพื้นที่รุ่มให้อพยพไปอยู่ในที่ปลอดภัยนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็ยังคงเร่งปิดช่องพนังกั้นน้ำขาด

แล้วก็มาท่วมพื้นที่เจ็ดตำบลของร้อยเอ็ดนะคะ
ที่ร้อยเอ็ดเจ้าหน้าที่ก็พยายามปิดช่องขาดของพนังกั้นน้ำ
ระหว่างบ้านท่าเยี่ยมไปทางบ้านท่ายางเกวียน
ตำบลวังหลวงอำเภอเสรภูมิ
แล้วก็ทำให้น้ำเอ่อท่วมขยายไปแล้วเจ็ดตำบลนะคะ
นาข้าวได้รับความเสียหายจมน้ำ หมื่นห้าพัน ไร่

ก็มีการตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ฉุกเฉิน
ปรับแผนแก้ไขปัญหา
ระดมทั้งวัสดุอุปกรณ์เครื่องจักรกลหนัก

จะสามารถกั้นจุดที่ขาดได้สำเร็จนะคะ
ส่วนที่กาลสินพาไปดูกันหน่อย
สถานการณ์ฝนที่ตกลงมาต่อเนื่องหลายวัน
ก็ทำให้ระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำห้วยศรีทน
ถือว่าเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดความจุ สอง ล้านลูกบาทเมตร
ตอนนี้เนี่ยระดับน้ำถึงจุดวิกฤตแล้วนะคะล้นสปิลเวย์ออกมา
เจ้าหน้าที่ก็ต้องติดทงแดงเพื่อเตือนภัย
โครงการชลประธานจังหวัดกาลสินก็มีการเปิดประตูระบายน้ำทั้งสองบาน
เพื่อที่จะเพิ่มการระบายน้ำป้องกันน้ำล้นสันฝ่ายไปกัดซ้อดินด้านหลัง
ส่วนน้ำที่ล้นฝ่ายก็จะไหลเข้าไปในอ่างเก็บน้ำแก่งดอนกลาง
และลำน้ำเปล่าช่วงไหลผ่านเมืองกาลสินนะคะ
ก็อาจจะทำให้ท่วมบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ติดรำน้ำเปล่าช่วงดังกล่าวได้
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดกาลสินนายไกรสอนกองฉลาด
ก็มีการสั่งการให้ศูนย์เตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยและดินถล่มจังหวัดกาฬสินธุ์
มีการประชุมติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ระยะนี้ทุกวันนะคะ
เพื่อที่จะช่วยเหลือชาวบ้านที่อาจจะได้รับผลกระทบได้ทันท่วงที
รวมถึงขอร้องให้ผู้ที่อยู่อาศัยในพื้นที่ลุ่มเสี่ยงภัยน้ำท่วมเนี่ยให้อพยพออกมามาอยู่ในที่ปลอดภัยนะคะ
สำหรับภาพรวมของสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ของจังหวัดกาฬสินธุ์
เกิดน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอเขาวง นาคูห้วยพึ่ง ท่าคันโท สหัสขันธ์และกุชินาราย
รวมทั้งหมด ยี่สิบหก หมู่บ้านค่ะ ถนนก็เสียหายไปแล้ว เก้า สายนะคะ
พื้นที่ทางการเกษตรคาดว่าจะได้รับความเสียหาย หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่ ไร่
ตอนนี้ประชาชนได้รับผลกระทบหกร้อยสี่สิบเอ็ด ครอบครัว
ดังนั้นคุณผู้ชมที่อยู่กาลสินส่งข่าวมาบอกกันได้นะคะ
สภาพอากาศเรื่องฟ้าฝนแล้วก็จุดไหนที่ยังได้รับผลกระทบอยู่
เพราะว่าตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่กาลสิน
ปลดทุกข์ก็ตามเรื่องเหตุการณ์นี้ด้วยนะคะเผื่อจะได้ช่วยเหลือได้นะคะ